ส่วนเรื่องนี้บอกตรงไม่มีการลั่นอะไรตั้งใจล้วนเลยค่ะ
ข้างบ้านจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ไงเมื่อคืน
เสียงดังลั่นบ้านนี้ไม่อินไม่อินพลุไม่ชอบพลุ
ที่สำคัญคือลูกหลับอยู่ แล้วลูกตื่นกลางดึกเพราะเสียงพลุ

ออกมาทะเลาะกันเอาเหล็กฟาดหน้าซะจนเนี่ย

พลุสวยหน้าพี่เขาไม่สวยเลยตอนนี้
โอ้โหจบก็น่าจะไม่สวยเหมือนกันเรื่องนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะก็เป็นผู้บาดเจ็บค่ะ
เขาสภาพคือตาข้างซ้ายปิดบวมปูด
เลือดนี่ไหลเต็มใบหน้าเลยนะคะ

มีอีกคนนึงด้วยค่ะคนนั้นเนี่ยโดนเข้าไปที่แขนข้างซ้าย
หัวไหล่ข้างขวาคิ้วข้างขวา
สภาพก็คือเลือดหยดเต็มไปหมดเหมือนกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยประชาอุทิศ ยี่สิบ
แขวงบางประกอบกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ตำรวจสนราชบูรณะแล้วก็กู้ชีพก็รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วก็ให้การประถมพยาบาลก่อนเพราะว่าโอ้โหเลือดอาบหนักมากจริง
ถามนายศักดิ์ชัยนรงทรงกัมพลหรือนายกาวาวคนเจ็บ
เขาบอกว่าผมจุดพลุฉลองปีใหม่
ก็ถูกคนที่อยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละ
ใช้เหล็กดึงประตูเข้ามาตีทำร้าย

เพราะว่าลูกเขาจะนอนแล้วกลายเป็นว่าลูกสะดุ้งตื่น
เห็นบอกว่ามีการทะเลาะกับภรรยามาด้วย
ก็มีเล่นพูเล่นอะไรบ้างไง แล้วคนที่ตีเรานี่เป็นใคร เด็กในซอยเหรอ ก็เด็กในซอยอะพี่ เขาผ่านมาหรือยังไงอะ ผ่านมาแล้วก็ทำร้ายเราเลยเหรอ เขาผ่านมา เล่นพูเล่นอะไรลูกเขาจะนอน อ๋อ เขาบอกโอ้โหเล่นพูเล่นอะไร
เขาจะนอน ทะเลาะกับเมียด้วย คือเขาทะเลาะกับเมีย ทะเลาะกับเมียพี่
แล้วเขาเอาอะไรตีเราอะ
เหล็กเหล็กประตูอะพี่
เหล็กดึงประตูนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กที่ใช้ดึงประตูแบบบาน

นี่เกี่ยวแล้วก็ดึงคลืดลงมา

คนเจ็บอีกคนนึงค่ะนายเจรสมสร้างนะคะ
หรือว่าในหนุ่มอายุสามสิบสามปีเขาบอกเมื่อคืน
ก็นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนหน้าร้านขายของชำอะเนาะ
พอใกล้เที่ยงคืนเพื่อนในกลุ่มก็จุดพลุเฉลิมฉลองเขาดาวน์ปีใหม่

คู่กรณีขึ้นเลยค่ะเข้ามาทำร้ายเขากับเพื่อน
ก็นั่นแหละถูกตีด้วยเหล็กดึงประตูเหมือนกันแต่คนนี้เนี่ย
โดนเข้าไปที่แขนข้างซ้ายหัวไหล่ข้างขวาบวมเลยนะคะ
เขาบอกว่าคู่กรณีน่าจะทะเลาะกับภรรยามา
ก็เลยอารมณ์เดือดดันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
พอมาเจอเขาก็เลยกลายเป็นทะเลาะวิวาดกันไปเลย
ทิ้งท้ายด้วยว่าใครจะไปกลางกับเขาไม่ได้นะนั่นถิ่นเขา
คิดว่าคู่กรณีเองก็น่าจะเมามาบ้างเหมือนกัน

หลานหลานพี่เขาอะเขามาหาเรื่องเขาว่าจุดทำไมนักหนา
ครับเป็นหลานเขาเองเหรอเขามาทำร้ายอืม
แล้วก็พอเขาจุดปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็มาตีเลย

ใช้เหล็กเกี่ยวประตูลง

พอตีเสร็จปุ๊บแล้วเขาพูดอะไรต่อป่ะ
ก็จะตามล่าผมสองคน

ตอนนี้ผู้กำกับการสอนอราชบุรณะบอกว่า
คนเจ็บเขามาแจ้งความเอาไว้แล้ว
มูลเหตุก็ตอนนี้ยังได้ฟังความจาก

แล้วลูกก็จะนอนกลายเป็นลูกตกใจตื่น

เอาเป็นว่าเดี๋ยวตำรวจก็จะต้องเรียก
คู่กรณีหรือว่าคนเกาะเหตุมาสอบสวนก่อน

เดี๋ยวค่อยมีการสรุปสำนวนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
คือที่ยิ่งถ้าลูกเล็กด้วยนะ
กว่าจะทำให้ลูกหลับได้นอนได้เนี่ย